เดี๋ยวอีช่างจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยว
คราวนี้จะพาคุณผู้ชมลงใต้ไปหาการท่องเที่ยวที่มันเรียกได้ว่าเป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
แล้วก็เป็นการท่องเที่ยวที่แอดเวนเจอร์ด้วย
ใครที่ชื่นชอบนะคะเดี๋ยวพาไปชมแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่แห่งนี้กันค่ะ
นี่ค่ะชาวบ้านในพื้นที่ตำบลบางไซอำเภอเมืองจังหวัดสุราธานี
เขานำเรือแคนูกับเรือแจวลงมาพายในคลองสาขาของแม่น้ำตาปี
บริเวณท่าน้ำองค์การบริหารส่วนตำบลบางไซ

ดิฉันก็จะอ่านภาษาใต้แต่ก็กลัวจะผิดไง
เปิดตูคลองลอยซ้ายตามแรกคนไหนบ้าง
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ประมาณนี้เปิดประตูครองร้อยสายตามดูวิถีชีวิตคนในบาง
แปลเป็นภาษากลางให้ฟังนะคะ
ที่จัดขึ้นโดยองค์กรการท่องเที่ยวโดยชุมชน
ร่วมกับกองทุนหมู่บ้านและตำบลอบตบางไซนะคะ
เพื่อส่งเสริมให้เกิดการท่องเที่ยวภายในชุมชน
ใช้ต้นทุนทางธรรมชาติที่มีอยู่
เม็ดเงินเข้าสู่ชุมชนนั่นเอง
ในกิจกรรมนะคะมีอาหารต่างเยอะแยะมากมาย
อย่างเช่นสุดยอดแกงส้มของคนในบาง
เขามีการตำเครื่องแกงกันสดเลยนะ
ตำขึ้นด้วยเตาถ่าน

ทำอาหารขึ้นมาด้วยเตาถ่าน
ปรุงรสด้วยน้ำส้มจาก
ที่จะให้รสชาติกลมก็คือเปรี้ยวอมหวาน
เป็นที่ถูกอกถูกใจของนักชิมทั่วไปมาก
รวมทั้งนำผลิตภัณฑ์ต่างที่เกิดจากต้นจาก
ทั้งเครื่องสารขนมพื้นบ้านและหมาน้ำ
หมาน้ำหมาน้ำเนี่ยเป็นอุปกรณ์วิทย์น้ำ

เป็นอุปกรณ์วิทย์น้ำเรือแล้วก็ตักน้ำสมัยก่อน

รวมถึงเรือแคนนูที่เตรียมเอาไว้ให้บริการกับนักท่องเที่ยวด้วย
และเนื่องด้วยเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรัก

จึงมีการจัดโปรโมชั่นเปิดให้พายเรือแคนนูได้ฟรี
ในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ของเดือนกุมภาพันธ์นั่นเอง
ประชาชนชาวสุราธานีนะคะหรือว่า
คนที่มีโปรแกรมจะไปเที่ยวที่จังหวัดสุราธานีในเดือนนี้
ก็สามารถเดินทางไปได้ที่อบตบางไซรายละเอียด
ตามที่เราขึ้นให้ด้านล่างนะคะคุณผู้ชม

หมายเลขโทรศัพท์ที่เราขึ้นให้ด้านล่างนะคะ
ใครที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวแบบวิถีชุมชน
อันนี้คือน้ำส้มจากเห็นไหมน้ำส้มจาก๑๐๐
เล่าก่อนที่มาของน้ำส้มจากเนี่ยกว่าจะได้มาเป็นขวดนี่

เขาบอกว่าน้ำส้มจากเป็นภูมิปัญญาของชาวใต้คุณผู้ชม
คือเป็นน้ำจากต้นจาก
กว่าจะได้มาเนี่ยเขาต้องไปโยกไปเขย่าออกจากดอกจากเนี่ยเป็นเดือน
เป็นเดือนกว่าจะได้มาแล้วพอได้มาเสร็จยังใช้ไม่ได้
ต้องเอาไปหมักหมักอีกสี่สิบถึงสี่สิบห้าวัน
ถึงจะออกมาเป็นน้ำส้มจากที่มีรสชาติกลมปรุงอาหารได้แบบนี้
เพราะว่าถ้าเกิดว่าหมักไม่ถึงหรือหมักอะไรแบบนี้

มันจะเหมือนแบบเมาอะคุณคุณนึกออกไหม
เวลาเอาไปหมักแล้วมันก็จะเป็นเหล้าเป็นแอลกอฮอล์
มันก็ยังไม่เป็นแบบน้ำตาลน้ำส้มขึ้นมาไง
คือทุกอย่างมันเป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน

แล้วที่เห็นอยู่นี่คือขนมจากค่ะ
ทานประจำทานประจำถ้ามีโอกาสเนี่ยโอ้โหมันจะหอม
หอมกลิ่นที่เขาเผาด้วยแล้วก็หอมใบจากด้วยนะคะ
ทุกอย่างเกิดขึ้นเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านหมดเลย
ไปถึงภาชนะที่เขาใส่ของเขา

หมาน้ำนี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ตักน้ำในสมัยโบราณ
ที่ทำจากจากทั้งหมดเลย

ไอ้เราก็ตกใจเอ๊ะหมาน้ำนี่
น้ำไม่ใช่หมาเป็นตัวว่ายอยู่ในน้ำ

ไม่ใช่ไม่ใช่ที่คุณเห็นหมาตกน้ำ

หมาน้ำเป็นภาชนะวิทย์น้ำตักน้ำ